คลิปนี้หน่อยนะฮะ ติดค้างกันไว้ตั้งแต่ช่วงทุ่มหนึ่งนะครับ
ที่วัดเจดีตำบลฉลองอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ
ต้นกำเนิดนะฮะของกุมารไอ้ไข่หรือว่าตาไข่
จะมีจุดหนึ่งเขาเป็นร้านให้เช่าวัตถุมงคลนะครับ
ประตูเนี่ยมีสองฝั่งฝั่งถนนกับอีกฝั่งหนึ่งในคลิปเนี่ย
จะมีหลวงพ่อท่านเดินทางมาที่วัดเจดีนะครับแล้วก็เข้าประตูเนี้ย
เพื่อจะมาดูพวกวัตถุมงคล แต่ในคลิปเนี่ยเขาบอกให้ดูประตูตรงตรงฝั่งถนนเนี่ย เดี๋ยวดูนะฮะฟังจากในคลิปนะครับ เข้าประตูอีกด้านหนึ่ง ก็ได้เปิดออกไปเอง ซึ่ง
มันเป็นไปไม่ได้ ที่จะมีลมด้านในพัดประตูให้เปิดออกไปได้ เพราะด้านในนั้นมีแค่ลมแอร์เท่านั้น จนมีน้องในร้านเดินออกไปปิดประตู แต่ระหว่างที่ปิดประตูนั้น ความรู้สึกประตูมันหนัก
เหมือนมีอะไรรั้งไว้ แต่ให้สังเกตที่เสาวัดอุณหภูมิด้านหน้า อยู่ๆ
เสาวัดอุณหภูมิด้านหน้าก็ขยับไปด้านหน้าเหมือนมีใครเอามือมาจับไว้
และที่สำคัญ อุณหภูมิดันขึ้นเองโดยที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
และอุณหภูมิขึ้นไม่ตรงกันสักครั้ง และให้ทุกท่านสังเกตที่เสาวัดอุณหภูมิอีกครั้ง

เสาวัดอุณหภูมิ ก็ได้ ล้มลงไป
นี่ฮะ ชอบเสียงภาคมากเลยค่ะพี่อุ๋ยต้องอ่านข่าวนี้เสียงแบบนี้เลยนะคะ
เขาเป็นแอปเสียงในแอปด้วยหรือเปล่าแต่ทีเนี้ยโอ้โห
คือตอนที่ที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ยถึงขั้นคนในร้านเนี่ย
ต้องถามพระสามรูปที่ท่านเปิดประตูด้านข้างเข้ามาเนี่ย ค่ะ
หลวงพี่พาใครมาด้วยหรือเปล่า อืม
คือประตูเนี่ยถ้าลมมันจะ ตีจากข้างนอกเข้าข้างในเอออย่าง
ใช่ไหม แต่แค่แอร์ข้างในมันจะดันประตูให้ออกไปข้างนอกขนาดนั้นได้เลยเหรอ
แล้วน้องที่ร้านพยายามจะไปปิดยังเหมือนมีใครดึงหลังอีก
ปิดยากเหลือเกิน เห็นไหม อ่า แถมที่วัดอุณหภูมิมันยังดังเองแล้วก็ล้มไปเองอีก
ค่ะ คือคนที่เห็นคลิปนี้ก็โอ้โหแสดงความคิดเห็นกันมากมาย
บางคนก็บอกโอ้ยไม่มีอะไรหรอกประตูเสียอะไรหรือเปล่าอ่า
หรือบางคนก็เออมองไปเรื่องของ เออสิ่งลี้ลับอาถรรพ์ก็มี ค่ะ
มีใครมากับหลวงพ่อหรือเปล่า ถามอาจารย์ออสดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ
รองศาสตราอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์นะครับอาจารย์ออสอาจารย์ประจำภาควิชาเคมี
จากมเกษตรนะฮะอาจารย์ออสดูคลิปเรียบร้อยแล้ว
นี่อาจารย์ออสบอกแม่ไม่ต้องไปถึงที่หรอกอาจารย์บอกให้เลย
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฟังจากอาจารย์ออสนะครับ
ครับจากคลิปที่เห็นเนี่ยอาจารย์ออสมองเป็นสองประเด็นนะครับ
สองประเด็นก็คือ ประเด็นใหญ่ๆเลยก็คือประตูพังนะครับ
ก็คือประตูเนี่ยมันเป็นลักษณะของอ่าสปริงนะครับก็คืออ่า
ประตูมันพังอยู่แล้วนะครับก็เกิดเหตุการณ์ที่ประตูมันเปิดเองได้
ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหลวงพี่ที่เข้ากับที่เข้ามาอีกประตูด้านหนึ่งเลยนะครับ
คือประตูนี้น่าจะพังมานานแล้วนะครับแล้วก็รอซ่อม
สังเกตได้ว่าพอมันง้างออกไปเนี่ยแล้วก็ไปดึงกลับเข้ามาเนี่ย
มันจะตึงตึงนิดหน่อยนั่นก็หมายถึงว่าสปริงที่อยู่อ่า
ตรงข้อต่อเนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่ได้แล้วและอีกด้านหนึ่งก็พังด้วย
นะครับก็คืออาจจะมีการเปิดทั้งสองด้านแต่ว่าอ่า
อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันอาจจะง้างเข้ามานะครับแล้วมาผลักกับไอ้ตัวอ่า
เสาวัดอุณหภูมิก็ทำให้เสาวัดอุณหภูมินี้บิดนะฮะ
บิดนิดหน่อยพอบิดปุ๊บก็เสียทรงพอรอสักพักก็คว่ำลง
อ่านี่ฮะอาจารย์ออสตอบคำถามให้เรียบร้อย ประตูมันพัง ค่ะ อืม
มันก็มีการดงการดึงอะไรกับตัวจุดที่ตั้งวัดอุณหภูมิอะไรพวกนี้ด้วย
ค่ะ ก็ตามหลักวิทยาศาสตร์ ค่ะ คุณผู้ชมคะ อันนี้น่าจะชัดเจนนะฮะ ครับ